ช่วงกลางวันแบบนี้ดูเรื่องหมูกระทะหน่อยดีกว่า

ดังเลยฮะเพราะว่ามีคนที่ขึ้นไปกินหมูกระทะ
ตากอากาศเย็นแล้วก็บ่นมาบอกว่าโอ้โหหมูกระทะที่นี่ชุดหนึ่งมันแพงเหลือเกิน
ใช่ค่ะว่าภาพขนาดนี้มันราคาแพงเกินจริงหรือเปล่า

ใช่ ฟังความจากร้านค้าแล้วก็ที่พักเขาด้วย
ถูกต้องเพราะว่าล่าสุดเรื่องนี้
ทางด้านฝ่ายปกครองก็ลุยไปตรวจสอบแล้ว

เพราะว่าทางร้านเขาก็ยืนยันนะ
ว่าปริมาณที่ให้สมราคาไม่ได้แพงเวอร์เกินไป
เดี๋ยวฟังที่ร้านเขาบอกว่าสมราคายังไงนะคะ
โดยประหลัดอำเภอแม่ริมนายบุญยฤทธิ์
ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบที่รีสอร์ทม่อนซานบนดอยม่อนแจ่มค่ะ

ว่านักท่องเที่ยวไปแชร์ในโลกออนไลน์
ว่าหมูกระทะชุดละห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแพงไปหรือเปล่า
ทีนี้มันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ม่อนแจ่มด้วย
ประหลัดก็เลยบอกอ้าวไหนเอามายกเซตดิ
เอามาทั้งชุดสิดูสิทั้งชุดเนี่ย
มันเยอะหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
หลัดบอกว่าอยากดูแล้วก็อยากลองชิมด้วยนะคะ
เอาการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยนางโพพนาวรชัยเจ้าของรีสอร์ทเขายอมรับเลยนะ
บอกว่าภาพที่ถูกแชร์กันเนี่ยเป็นภาพชุดหมูกระทะของรีสอร์ทจริง
แต่ประหลัดฟังก่อนนะคะได้นำชุดหมูกระทะที่ขายให้กับลูกค้า
เอามาให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์ให้ประหลัดได้ดูเลย

ใช่แล้วบอกว่าที่ร้านอาหารเขาจะมีชุดหมูกระทะขายให้กับนักท่องเที่ยวสองขนาดคุณ
ขนาดเล็กคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ชุดใหญ่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
แล้วเจ้าของเนี่ยบอกเลยบอกว่าภาพที่ลูกค้าไปแชร์บอกว่าห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยน่าจะเข้าใจผิด
เพราะว่าภาพนั้นเนี่ยจริงเนี่ยเป็นหมูกระทะชุดเล็ก ราคาไม่ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาท มันราคา สี่ร้อยห้าสิบ
นะฮะมันก็แตกต่างกันว่าชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยนะฮะ ลูกค้าเนี่ยเอาไปแชร์เอาชุดเล็กไปแชร์แล้วบอกราคาตั้งห้าร้อยห้าสิบบาท ใช่
แล้วมันก็เลยกลายเป็นกระแสตีกลับมาที่ทางรีสอร์ทไงคะ
แล้วเจ้าของรีสอร์ทเขาก็เลยบอกว่าหมูกระทะที่ขายให้กับนักท่องเที่ยว
ชุดหนึ่งก็จะมีทั้งหมูหมักหมูสามชั้นปลาดอลลี่ไส้กรอกปลาหมึกปูอัดผักสดไข่ไก่
มีน้ำจิ้มให้แบบขวดให้ด้วยมีน้ำซุปมีเตาถ่านคือเอาง่ายครบทุกอย่างล่ะค่ะ
คือมาทั้งอุปกรณ์แล้วก็พร้อมทานได้เลยแหละ
ใช่แล้วก็เจ้าของเขาก็บอกว่าจริงราคามันก็สมเหตุสมผลนะ
สมกับปริมาณอาหารที่ได้
ชุดเล็กเนี่ยมาสามคนก็อิ่มแบบพอดีพอดี
ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบบาทก็เหมาะกับห้าคน
ลองหารซิถ้าชุดเล็ก สี่ร้อยห้าสิบ บาท สามคนเอาคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ชุดใหญ่ห้าร้อยห้าสิบบาททานได้กี่คนนะ
คนก็จะคนละร้อยสิบบาท
แล้วก็ราคาชุดหมูกระทะที่ขายที่รีสอร์ทอื่นที่ดอยม่อนแจ่ม
ส่วนใหญ่ก็จะขายราคาประมาณนี้ล่ะค่ะไม่ต่างกัน
เมื่อเทียบกันกับปริมาณอาหาร
รับนะว่าอาจจะมีราคาแพงกว่าร้านหมูกระทะทั่วไป
แต่นี่คือร้านหมูกระทะบนดอยไง
คือเขาบอกว่าบนดอยม่อนแจ่มอยู่บนดอยสูง
ทีนี้การที่จะเอาวัตถุดิบต่างขึ้นมาบนดอย
มันมีต้นทุนค่าขนส่ง
แล้วก็มีต้นทุนเรื่องของพนักงานบริการ
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีเซอร์วิสตลอดเลยนะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้บริโภค
แล้วเธอก็บอกว่าจะเอาวัตถุดิบมาเก็บไว้ก็ไม่ได้

จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเรื่อยนะ
เธอจะไม่เก็บไว้เพราะว่าไม่งั้นหมูมันจะเน่ามันจะเสีย

แล้วก็บนกระดานเธอก็เขียนราคาของสินค้า
ราคาของอาหารไว้เรียบร้อยแล้วแสดงอย่างชัดเจน

หมายถึงว่าพื้นที่ราบทั่วไปแพงกว่าประมาณสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ซึ่งก็ชี้แจงเหตุผลแหละว่าเพราะอะไรถึงต้องแพงกว่า

คือประหลัดตรวจสอบแล้วถือว่าแพงกว่าปกติไม่มาก
แล้วก็เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพราะอย่าง

ใช่ค่ะแต่ก็มีการกำชับนะ
กำชับผู้ประกอบการร้านอาหารว่าอย่าคิดราคาสูงเกินความจำเป็น
ยิ่งช่วงจะคริสต์มัสจะปีใหม่

บรรดาหมูกระทะกลายเป็นเมนูหลักเลยนะ

ก็คิดดูสิถ้าเกิดว่าขึ้นไปที่อากาศเย็นใช่ไหม
ต้องมีหมูกระทะแล้วก็มีควันแบบอุ่น
มีเตาอุ่นอยู่แล้วเราก็คีบหมูร้อนทาน

ก็ทางประหลัดอำเภอเขาไปตรวจสอบแล้ว ค่ะ